ไปดูกรณีเรื่องของปัญหาที่มีชายต่างชาติพร้อมภรรยาคนไทย

ลอยน้ำที่หลายคนเห็นเป็นข่าวคือฮากันเลยนะว่าเอ๊ะ
คือเขาไปสร้างบ้านไว้กลางทะเลที่ภูเก็ตค่ะ
บอกเลยว่าจะสถาปนาตรงนี้เป็นรัฐอิสระหรือเขตปกครองตนเองในอนาคต
ใครสนใจอยากมาร่วมด้วยมาเลย

คือขายบ้านลอยน้ำมีบริษัทรับทำเลย
แล้วก็มีคนไปลงชื่อสนใจอยู่เหมือนกันนะ
ใช่แต่บอกก่อนเลยนะคะว่านี่จะโดนจับแล้วนะคะคุณผู้ชม
เพราะว่าเรื่องการทำแบบนี้เนี่ยคือมันไม่ได้มีการไม่ได้มีการขออนุญาต
มันไม่ใช่การก่อสร้างแบบปกติค่ะ
ความคืบหน้าในการดำเนินคดีกับผู้ชายคนเมื่อสักครู่นี้ที่เป็นชาวต่างชาติคือ
นายเชสเอลวาโทสกี้ชาวอเมริกัน
แล้วก็ภรรยาคนไทยนางสาวสุปรานีเทพเดชหรือว่านาเดียนะคะ
อย่างที่บอกสองสามีภรรยาไปสร้างบ้านลอยน้ำกลางทะเล
บริเวณทิศตะวันออกเฉียงใต้ของเกาะราชาใหญ่
ห่างจากเกาะภูเก็ตสิบสี่ไมล์ทะเลค่ะ

อย่างที่คุณจุธารัฐบอกว่าขายกันเลย
ว่าเออใครชื่นชอบในแนวคิดนี้นะ
เรามาอยู่เป็นรัฐอิสระเหนือพื้นน้ำกันเถอะ

จะให้เป็นรัฐอิสระและเขตปกครองตนเองในอนาคต
หน่วยงานรัฐของไทยแจ้งข้อหาเรียบร้อยแล้วนะคะ

เพื่อให้ประเทศชาติหรือส่วนหนึ่งส่วนใดของประเทศ
ตกไปอยู่ใต้อำนาจอธิปไตยของรัฐต่างประเทศ
หรือเพื่อให้เอกราชของรัฐเสื่อมเสียไป
อันนี้เป็นข้อหาตามประมวลกฎหมายอาญานะคะมาตรา๑๑
และพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูทรวิชิต
ก็ส่งสำนวนการสอบสวนให้อายการสูงสุด

ทีนี้วันนี้ค่ะที่บริเวณหลักเทียบเรือกองทัพเรือ

เจ้าหน้าที่ศูนย์ประสานการปฏิบัติในการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลเขต

ก็บอกว่าได้เตรียมความพร้อมในการลงเรือตรวจการ
ต่อเก้าเก้าหนึ่งของกองทัพเรือไปยังบ้านลอยน้ำนี้แล้ว
ห่างจากเกาะภูเก็ตเนี่ยยี่สิบสองกิโลเมตรคร่าวๆ
จะไปดูการเคลื่อนย้ายบ้านลอยน้ำ
ซึ่งตอนนี้ถือเป็นของกลางในคดีแล้วค่ะ
ก็เลยจะต้องเคลื่อนย้ายกลับเข้ามาที่ฝั่ง
โดยทัพเรือภาคที่สามและสอนชนเขตสาม
ก็ส่งเจ้าหน้าที่ไปสำรวจบ้านลอยน้ำรอบที่สองแล้วนะคะ
หลังจากที่ สิบสาม เมษายนไปตรวจสอบมารอบแรกแล้ว
สภาพเนี่ยนะโอ้โหไม่มั่นคงแล้วก็ไม่แข็งแรงเอาซะเลย
เอาไม้ไม้มายัดค้ำไว้แล้วมันเริ่มเป็นสนิม
คือมันโดนกับไอทะเลทุกวันทุกวันนะคะ
คือถามว่าถ้ามันเกิดกระท้อนหลุดไปนิดนึงก็ยังไงล่ะคะ
โครมค่ะคุณผู้ชมอันตรายมาก
ซึ่งตอนนี้ได้มีการใช้อำนาจตามกฎหมายของสอนชน

เรือหลวงริ้นก็เดินทางมาจากทัพเรือพังงา
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กองโรงงานฐานทัพเรือพังงา
ชุดปฏิบัติการพิเศษทัพเรือภาคที่สามเนี่ย
เตรียมความพร้อมที่จะรื้อสิ่งปลูกสร้างนี้แล้ว
แต่ตรวจสอบเบื้องต้นยังไม่สามารถลื้อถอนได้ทันทีนะคะ
เพราะว่าการติดตั้งอย่างที่บอกไปมันไม่ใช่การก่อสร้างแบบปกติอะค่ะ
มันแตกต่างเขาก็ไม่อยากลื้อสุ่มสี่สุ่มห้า
เพราะมันอาจจะเกิดเป็นเรื่องที่มีผลกระทบกับทางทะเล

เลยต้องรอผู้เชี่ยวชาญเป็นผู้ชำนาญการเฉพาะทางในการลื้อถอนค่ะ
อย่างที่บอกวัตถุนี้มันกลายเป็นของกลางสำคัญในการดำเนินคดีไปแล้วนะคะ
ลื้อทิ้งก็ไม่ได้ต้องลื้อเก็บอีกเพื่อเอามาตรวจสอบต่าง
ก็จะมีการประชุมเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติร่วมกับผู้ที่มาติดตั้งวัตถุลอยน้ำนี้
เพื่อสรุปแนวทางในการรื้อถอนแล้วก็เคลื่อนย้ายกลับเข้าฝั่งต่อไปค่ะ
เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหม่ของประเทศไทยอย่างที่บอก
แต่ว่าจริงในต่างชาติก็มีบางกลุ่มเหมือนกัน
เขาพยายามจะมีแนวคิดว่าจะไปสร้างเป็นบ้านทุ่นลอยน้ำ
ในพื้นที่ที่อาจจะแบบเหมือนกับไม่ใช่เป็นรัฐของใครอะไรอย่างนี้
แต่มันก็มีปัญหาตามมาด้วยนะ
แล้วประเทศไทยก็คือถ้ามันเกิดกรณีแบบนี้ขึ้น

เพราะว่าถ้ามันมีกรณีซ้ำรอยอีก
ใช่ จริงๆมันมันเหมือนเอาพื้นที่ดินแดนของเรา อ่าเดี๋ยวมันจะเป็นปัญหา ลุกลาม
ไปทำเป็นประเทศอื่นหรือเป็นของคนอื่นแบบนี้มัน